แล้ววันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของคณะไทยไม่ทนด้วย
เขามารับขวัญไฮโซลูกนัดกันเนี่ยนะคะ
เขาเป็นอดีตแนวร่วมกปปศที่ออกมาขับไล่รัฐบาล

จัดกิจกรรมต้อนรับคาร์ม็อบสลิ่มกลับใจที่แยกราชประสงค์
ก็สอดรับกับกิจกรรมคาร์มอบสลิมกับใจไล่ประยุทธ์
ที่นำโดยนายธนัทธนากิจอำนวยหรือลูกนัทอดีตกปปส.
มีการตั้งขบวนรถยนต์รอรับขบวนของลูกนัดเข้ามาสมทบกันนะคะ
ก่อนจะเคลื่อนผ่านประตูน้ำออกถนนเพชรบุรีเข้าแยกอโศก
แล้วก็ออกถนนสุขุมวิทย์ตรงกลับไปยังย่านทองหล่อ
นายธนัทบอกว่ากิจกรรมคาร์ม็อบวันนี้เนี่ยได้แนวคิดมาจากนายสมบัติบุญงามอนง
หรือบอกกรลายจุดเป็นกิจกรรมปลอดภัยไร้ความเสี่ยงจากโควิดแล้วก็กฎหมายด้วยนะคะ
โดยตั้งใจที่จะเชิญชวนผู้ที่เคยชุมนุมในกปปสแล้วแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ให้ก้าวออกมายืนฝั่งประชาธิปไตย
กิจกรรมนี้ก็ทำให้คนเข้าร่วมชุมนุมง่าย
โดยใช้แค่การติดสัญลักษณ์บนรถยนต์ค่ะ

พบว่าการกระทำนี้ไม่ใช่การกระทำผิดกฎหมาย
แต่ว่าต้องใช้สัญลักษณ์หรือคำพูดที่ไม่เกินเลย
วันนี้ได้ขออนุญาตทางตำรวจสนทองหล่อในการจัดกิจกรรม
ทั้งกลุ่มของตนเองและก็เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ศัตรู
รวมทั้งยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกประการ
เพื่อที่ประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ในขอบเขตของกฎหมาย
ไม่จำเป็นต้องมีการถอดป้ายทะเบียนรถออกนะคะเพราะว่าจะยิ่งเสี่ยงผิดกฎหมายค่ะ
ส่วนข้อเรียกร้องทั้งสามอย่าง ข้อแรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องลาออก
ข้อสองคือรัฐธรรมนูญต้องถูกแก้ไข และข้อสามวัคซีนที่มีคุณภาพต้องเข้าถึงประชาชนค่ะ
กิจกรรมวันนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ด้านนายไทยกรบอกว่ายุทธศาสตร์ร่วมประชาชนในขณะนี้ก็คือขับไล่นายก
สำหรับการชุมนุมวันที่ สิบ สิงหาคมนี้จะจัดขึ้นโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ซึ่งนายไทยกรบอกว่าได้รับการประสานมาแล้ว แต่ว่าคณะไทยไม่ทนต้องปรึกษากันก่อนว่าจะเข้าร่วมหรือว่าจะกำหนดท่าทียังไงนะคะ
ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่ด้วย โดยคณะไทยไม่ทนให้ความสำคัญกับการขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นเพดานสูงสุดไม่ได้ไกลกว่านี้
เพราะเชื่อว่าถ้าหากเป้าหมายอยู่เพียงแค่พลเอกประยุทธ์ ประชาชนก็จะได้รับชัยชนะรวดเร็วแล้วก็ง่ายที่สุดค่ะ